บนนครสวรรค์ออกนะครับที่อำเภอเมืองนครสวรรค์
ที่เกิดเหตุเนี่ยฝั่งตรงข้ามคือไอ้หอพักที่ว่ามันเป็นห้องแถวคุณผู้ชม
นะฮะบนถนนเนี่ยไปเจอศพนายวิทูลราชกิจอายุหกสิบเอ็ด
นอนหงายจมกองเลือดเลือดท่วมเลยแล้วก็มีบาดแผลนะครับ
ที่บริเวณหน้าอกขวาเหนือราวนมเนี่ยโดนแทงไปสามแผลคุณ
แล้วก็ที่คออีกหนึ่งแผลแทงคอเลยนะ
นอนเสียชีวิตตรงข้ามห้องแถวที่เขาเป็นเจ้าของนั่นแหละครับ
ทีนี้เนี่ยนะฮะเขาก็มานอนตรงนี้ตามที่บอกไปว่าบาดแผลเต็มไปหมดเลย
จากการสอบสวนทราบว่านายพรเทพวงรอดซึ่งเป็นผู้เช่า
เป็นผู้ก่อเหตุนะฮะก็คือเป็นคนเช่ามาแทงเจ้าของห้องเช่า
คือตอนเช้าเขามีปากเสียงกันหนักมากอยู่หน้าห้องเช่าเถียงกันไปเถียงกันมาครับ
นายพรเทพพยายามจะหนีเข้าบ้านแต่วิทูลตามไปต่อว่าอีก
จนทำให้พรเทพที่เป็นคนเช่าเนี่ยเหมือนเขาโมโหเขาโดนโดนต่อว่าเยอะนี่นี่
เขาเอาดาบแหลมอันนี้ นะฮะมาแทงนายวิทูลทั้งที่อกที่คอ
จนเสียชีวิตครับแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีไปเลย
ตำรวจไปตรวจค้นก็เจอแต่มีดดาบที่เขาทิ้งเอาไว้ในห้องนะครับนะฮะ
แล้วก็นี่มีหม้อที่เขาทำครัวเอาไว้แล้วก็ยังทิ้งเอาไว้อยู่แบบนี้
ตำรวจกำลังตรวจสอบกล้องวงจรปิดตอนนี้เช็คแล้ว
เส้นทางที่คาดว่าคนร้ายหลบหนีไปเนี่ยนะฮะ
น่าจะขี่ไปเข้าตัวเมืองนครสวรรค์ตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัว
แต่ว่าสาเหตุยังไม่ทราบคนข้างห้องก็ยังไม่ทราบว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร
ขั้นกับต้องลงมือลงไม้ทำให้มีผู้เสียชีวิตแบบนี้นะครับ อืมค่ะ